สวัสดีค่ะเราใส่ไทยสุดไม่เยอะค่ะ
เหมือนตุ๊กตาเสียกบาลไงก็ไม่รู้อะ ตื่นเต้นอะไรนี่มันเหมือนนะออกมาจากศาลพระภูมิยังไงไม่รู้ คุณแม่หนูตื่นเต้นนะ
เธอถูกหวยเธอรำแก้บนมาหรือยังไงเนี่ย มีพวงมาลงมาลัย
ต่างหูก็สี costume หล่อนนี่คือแบบเฉพาะ costume ปกติก็ต้องเสื้อผ้าหน้าผม แต่แม่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เป็นดราม่ากันเกิดขึ้น
คือร้านกาแฟเนี่ยไล่ลูกค้าออกจากร้าน
วันนี้คนแชร์กันเยอะพอสมควรถูกต้องไหมแองจี้
เยอะมาก มันกลายเป็นประเด็นในโลกออนไลน์
หลังจากที่มีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งเนี่ย
โพสต์ข้อความว่าตนเองเนี่ยถูกร้านกาแฟชื่อดัง
ตรงไหนเหรอย่านบางแสนจังหวัดชนบุรี
ไล่ออกจากร้านเพราะว่าถ่ายรูปในเมนูเนี่ย
ส่งไปให้เพื่อนสั่งกาแฟอันนี้ปกติอยู่แล้ว
บางทีถ้าทุกวันนี้คนเราไม่ได้ไปอะ
ก็จะถ่ายว่าเมนูมีอะไรบ้างอย่างนี้
โดยที่ร้านบอกไม่ได้บอกว่าห้ามถ่ายรูป
แต่พอตนเองจะสั่งก็ไล่ให้ออกไปร้านอื่นโดยทันที

ผู้โพสต์ได้ติดต่อไปยังเจ้าของโปรเจกต์
แจกคับสริฟนะฮะจึงทราบว่าเป็นความเข้าใจผิด
เพราะว่าคิดว่าเป็นคู่แข่งทางธุรกิจคุณ
พร้อมฝากขอโทษผ่านเจ้าของโปรเจกต์เนี่ย
ซึ่งผู้โพสต์เชื่อว่าหากทางร้านต้องการขอโทษจริงเนี่ย
คงหาทางติดต่อผ่านมาทางเจ้าของโปรเจกต์เอง
ผู้โพสต์เนี่ยเขาย้ำว่าตนขอแชร์เรื่องเรื่องดังกล่าวให้สังคมได้รับรู้
ถึงแม้ว่าลูกค้าไม่ใช่พระเจ้า
แต่ถ้าคุณทำผิดต่อลูกค้าสิ่งที่ควรทำคือการขอโทษ
การขอโทษไม่ใช่เรื่องยากเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
แต่ในขณะเดียวกันนะต้องแสดงความบริสุทธิ์ จริงใจที่จะขอโทษด้วย
แต่อย่างว่าแค่ลูกค้าที่ไปร้านคุณครั้งแรกเนี่ยก็ยังโดนอย่างนี้แล้วเลย
หลังจากที่โพสต์เรื่องราวดังกล่าวไปฮะทางร้านได้เข้ามาคอมเมนต์
ระบุตอนหนึ่งว่าตอนแรกที่คุณมาใช้บริการคือนี่ที่ทางร้านกาแฟนะ
ทางร้านได้ให้บริการเหมือนที่ลูกค้าท่านอื่น
แต่เหมือนว่าพฤติกรรมของคุณเนี่ยเกินเหตุไปค่ะ
ทางร้านเขาพยายามจะอธิบายนะจึงทำให้เกิดเรื่องราวข้างต้น
ซึ่งผู้โพสต์เองก็ต้องการคำอธิบายจากทางร้านด้วยกัน
พฤติกรรมที่ทางร้านเขาบอกเกินเหตุคืออะไร
แล้วก็ที่เขาบอกว่าเกินเหตุของทางร้านคือมาตรฐาน

เพราะพนักงานเข้าไปแนะนำ สองถึงสาม ครั้งแล้ว
แต่ผู้โพสต์เนี่ยก็ยังถ่ายไม่เลิก
ขณะที่ผู้โพสต์ก็แสดงความบริสุทธิ์ใจ
โชว์ภาพที่เขาถ่ายรูปในในร้านกาแฟในเมนูเนี่ยนะฮะ
บอกจะต้องคือตัวเองออกมาซื้อ
ก็อยากจะให้เพื่อนสั่งว่าจะเอาอะไรบ้าง

งั้นเอาตัวนี้ใช่ไหมใส่ชิดด้วยนะ

เรื่องนี้กลายแบบแค่เรื่องกาแฟนะฮะ
เรื่องกาแฟเรื่องเดียวผ่านสังคมออน
กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ตลอดบ่ายที่ผ่านมาเลย
หลายคนแสดงความเห็นว่าเรื่องที่เกิดขึ้น

คือเอาง่ายทั้งไอ้คนที่โดนกระทำ
ทั้งทางเจ้าของร้านโต้กันไปโต้กันมาโต้กันไป

เขาบอกว่าเฮ้ยขอโทษกันแล้วก็จบไหมเรื่องแค่นี้
ใช่แต่พอถ้าเกิดเป็นร้านกับร้านกับคนกินเนี่ยคุณแม่ก็จบไง
แต่นี่คือพอออกไปคนก็ห้า หก เจ็ด แปดเป็นหมื่น
ร่วมแสดงความคิดเห็นไม่สมควรทำบริการแย่มาก
คือไม่เคยไปดิฉันเคยไปมาค่ะคือไม่เคยไปนะ
ฉันเคยไปมาค่ะพนักงานบริการไม่ดีอะไรอย่างนี้ เกิน
เมาเกินคุณแม่ ก็อย่างเงี้ย คือวันนี้มันกลายเป็นว่าสังคมตื่นตระหนก
เอาตรงนะทุกอย่างนะวันนี้คือถ้าสมมุติเราเห็นข่าวที่เกิดขึ้นในข่าวออนไลน์ทั้งหลาย
เราจะเห็นว่าเฮ้ยสังคมมันจะตื่นตนกกันเร็วมาก
มันจะไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนอาจจะเก็บไว้ในใจ
ทุกวันนี้แม้กระทั่งร้านค้าเองเขาก็ยังมาเม้นตอบโต้ว่า
ทางร้านบอกว่าทำไมแค่ถ่ายรูปเพื่อที่จะส่งไปให้เพื่อนดู

คุณคิดกันไปเองหรือเปล่าหรือตอบโต้กันไปตอน
จนกลายแบบคราวนี้จากตอบโต้แค่ร้านกับลูกค้า
กลายเป็นว่าคนอื่นเข้ามาตอบโต้ได้เยอะแยะเลย ถูกค่ะเหมือนหาพวกของคุณแม่ก็โดนลุมไป ไม่สรุปเนี่ยสรุปเนี่ยร้านเขาให้ถ่าย
ใช่ไหมไม่ใช่ว่าไม่ให้ถ่าย ความจริงแล้วมันก็ถ่ายได้ไหมพี่ถ้าสมมติเราไปร้านอาหารแล้วเรา
สมมุติอย่างมาดามไปไหนมาไหนก็จะถามเพื่อนอะกินอะไรเนี่ยอย่างแวะไปร้านหมูสเต๊ะร้านอะไรอะพี่หนุ่มจะกินอะไรก็จะซื้อกลับมาให้อย่างเงี้ยมันก็ตอบโต้กันได้อยู่แล้วอะ

แต่เพียงแต่ว่าสถานที่เนี่ยใน
แม้กระทั่งร้านเสื้อผ้าร้านแฟชั่นแต่ร้านอาหารมันก็น่าจะได้
แต่หนูเห็นไฮโซบางคนไปใส่ทั่วร้านเลยแต่ไม่เห็นซื้อของเขาเลย
เยอะมากหนูไปดูเอ้าไม่เห็นซื้อเลย
แต่ก็ไปถ่ายอยู่ในห้องกระจกบ้างแล้วก็ลงกันเต็มแล้วก็
แล้วก็มีการบอกว่าหนูเคยได้ยินคนเล่าให้ฟังว่า
น้องให้พี่เถอะเดี๋ยวพี่ลงไอจีคนดูไอจีพี่เยอะเลยลดให้พี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ดาราเหรอตอนนั้นก็ที่เป็นข่าวไงที่ไปเอาชุดเขาแล้วไม่คืนเขาไง
คุณแม่น่ะ นี่จากร้านกาแฟไปร้านเสื้อผ้าได้ยังไงอะ
ก็ถ่ายลงไอจีว่าเหมือนฉันซื้อแล้วแต่ฉันก็ไม่ได้ซื้อไง
ก็เดินออกไปแล้วก็บอกแล้วก็ไปลงในไอจีว่าเหมือนซื้อแล้ว
คนก็จะเข้ามากดไลค์ถ้าเกิดไม่กดไลค์ให้กันก็กดด้วยนะ

เดี๋ยวก่อนอันนี้ร้านกาแฟที่ไหนหัวหิน

ช่วยกันดับไฟซะสุดฤทธิ์สุดเดชเลยทีเดียว

ไม่ใช่ฉันว่าวันนี้ฉันอ่านข่าวมา
ที่แบบว่ามันเกิดขึ้นที่เชียงใหม่
คือวันนี้เขาไปจับได้ว่ามีคนเผาป่าที่เชียงใหม่ ที่เชียงใหม่

มันคนทะเลกับดอยนี่มันต่างกันโดยสิ้นเชิงนะ

ไม่ค่ะเชียงใหม่ค่ะ นะคะนายอิสระ สิริสายญาติ ค่ะที่เชียงดาว
ซึ่งเป็นผอส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่า
เขาก็อยู่สำนักอนุรักษ์ที่สิบหกนี่แหละ
ก็ได้รับรายงานนะฮะจากนายประกาศิษย์
ระวีวันหัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเชียงดาว
ว่าตอนนี้นะสามทุ่มสิบห้านาทีของวันที่สองเมษายนเนี่ยนะคะ
ก็มีคณะพนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยสายตรวจส่วนกลางเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาวเนี่ย
ก็มีนำโดยนายประกาศิษย์นี่แหละนะฮะ
หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเชียงดาว
แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่สามารถจะเป็นพวกสถานีควบคุมไฟป่าเชียงดาว
ได้ร่วมกันดับไฟป่าอยู่
บริเวณด้านหลังของหม่อนพระจันทร์ทรงกรด
ซึ่งก็เพื่อจะควบคุมไม่ให้เกิดการลุกลามมากไป
ซึ่งก็สามารถจะควบคุมไฟให้อยู่ในแนวกันไฟไว้ให้ได้เลยทีเดียว
นะคะ นั้นเนี่ยจึงเร่งระดมคนเข้าไปสกัด
ซึ่งก็เร่งด่วนเนี่ยก่อนที่จะแบบว่า
มีแบบว่าเขาเรียกว่ามีเร่งหาด้วยนะ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นการเผาโดยคนเผานะฮะก็ต้องหาว่าใครล่ะจะเป็นคนที่จะต้องมารับผิดชอบในเรื่องของการเผาป่าครั้งนี้เนี่ยนะฮะ
ชาวบ้านเนี่ยก็ถ่ายภาพเหตุการณ์เอาไว้แบบตลอดเลยเวลานะฮะเมื่อตรวจสอบแล้วก็เชื่อว่าเป็นฝีมือนะฮะ
เป็นฝีมือของนายบุญปั่นแสนคำหมื่นอายุห้าสิบหกปีจึงได้เชิญตัวมาสอบสวนกันเลยทีเดียว
ถ่ายเป็นวีดีโอได้ก็ถ่ายเอาไว้นะก็เลยรู้ตัวนะฮะว่าเป็นใครนะเป็นคนที่เผา
นายบุญปั่นเนี่ยก็เป็นข้าราชการบำนานประจำอยู่ที่หมู่บ้านถ้ำ
มาช่วยในเรื่องของการดับไฟป่าก็ได้จุดเผาไฟบริเวณป่าหลังรีสอร์ท
บ้านบ้านแสนคำ นะฮะหมู่ห้าอยู่อำเภอเชียงดาวนี่แหละ
ในวันเกิดเหตุเนี่ยนะคะแล้วก็ยอมรับสารภาพอย่างนี้ว่า
ได้จุดไฟเผาป่าจริงโดยไม่มีคำสั่งให้จุดหรือเผาจากศูนย์อำนวยการควบคุมไฟป่า
โดยจุดที่เผาเนี่ยนะจุดบริเวณที่เขาเผาอยู่เนี่ย
พบว่าอยู่นอกพื้นที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเชียงดาว
เจ้าหน้าที่ก็จึงได้ไปแจ้งข้อหานะฮะกล่าวหาว่าทำผิดนะฮะ
ตามพรบสาธารณสุขมาตรา ยี่สิบห้า ข้อ สี่ ฐานการกระทำใดๆเนี่ยนะคะ
อันเป็นเหตุให้เกิดกลิ่น แสง รังสี เสียง ความร้อน สิ่งมีพิษ ความสั่นสะเทือน ฝุ่นละออง เขม่า
เท่าทานต่างนานาหรือกรณีอื่นใดเนี่ยจนเป็นเหตุให้เสื่อม
หรืออาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพก็เลยควบคุมเอาไว้นะฮะส่งตัวไปสอบสวนต่อกันเลยทีเดียวนะคะ
ที่เชียงดาวที่สภเชียงดาวนะครับก็เป็นการต้องรอให้มันเอ่อเขาเรียกว่าไง
เปรียบปรับตามกฎหมายที่มีเอาไว้

คือไม่ใช่ตอนนี้อย่างที่เราบอกแล้วแหละเมื่อวานที่เราอธิบายเหตุผลเหมือนกันว่า
มันเป็นวิถีชาวบ้านของเขาพี่มันเป็นวิถีชาวบ้านในการเผาป่าของเขาแต่วันนี้
เราจะต้องสิ่งที่จะต้องทำตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราเห็นแผนที่ที่เขาใช้ลงมาวันนี้เห็นใช่ไหม
โอ้โหพี่ มันแดงแบบว่าไม่อยากจะเชื่อว่าอยู่กันได้ยังไง แดงไปหมดเลย แดงไปหมดเลย
ฮอตสปอร์ตเยอะมากจนในขณะเดียวกันเมื่อวานป่าเนี่ยอำเภอปลายที่ปลาย
จากที่เขาบอกว่าอำเภอปลายเนี่ยอากาศดีเหลือเกินอากาศดีที่สุด
วันนี้อำเภอปลายกลายเป็นจุดที่ฝุ่นหนาแน่นที่สุดแล้วฮะฝุ่นหนาแน่นที่สุดแล้วก็ขณะเดียวกัน
ไฟป่าทั้งหมดของภาคเหนือเราเองก็ยังดับดับไฟป่าไม่ได้เลยแล้วมันก็ยังลามขึ้นลามขึ้น
คุณคิดดูนะครั้งหนึ่งสหรัฐอเมริกาจำได้ไหมที่ปุ๋ยพรทิพย์จะต้องย้ายบ้านเรา
เคยนำเสนอข่าวอเมริกาเราเชื่อว่าเทคโนโลยีเขาทันสมัยจะตาย
เขายังไม่สามารถแก้ไขปัญหาไฟป่าได้เลยอะแล้วในขณะเดียวกันคนไทย
คราวนี้คือเขาก็ไม่รู้อะเห็นเผากันก็เผากันบ้างเผื่อจะเก็บเห็ดบ้างล่ะ
เพื่อที่จะเอาพื้นที่ไปทำการเกษตร เขาไม่ได้เผาเอง
ไม่ได้เผาเองมันเกิดขึ้นด้วยความแห้งแล้วมันก็เกิดประจุไฟใช่ไหม
มันเสียดสี แต่ของเราส่วนมากคือเป็นแอบเผา เธออยู่จังหวัดทางภาค
เป็นยังไงอะ คือทุกครั้งเหมือนตั้งแต่เด็กมาคุณแม่จนถึง
กลับบ้านไปจะรู้เลยว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ทุกคนแบบเป็นเทศกาล
คุณก็จะออกไปเผาแล้วก็คือตอนแรกคนว่าเกิดจากแบบแห้งบ้าง
อากาศแห้งบ้างแต่ส่วนมากคนก็จะคือคุณลุงคุณตาก็จะแบบพากันไปจุดไฟเผา
คุณแม่แล้วก็ขวัญก็จะหูขึ้นเหม็นแล้วก็แต่ทุกคนก็จะแบบ
คุณดูแล้วกันว่าวันนี้อากาศไทยรัฐนะฮะไทยรัฐอินสตาแกรมเนี่ยเดี๋ยวคุณดูเอาเองแล้วกัน
แม่ห้องศรจากที่อากาศดีสุดๆต้นไม้ยังเหลือเยอะสุดๆวันนี้มันขึ้นไปสี่หกสอง
จังหวัดเชียงใหม่ก็สามห้าเก้าเชียงรายที่เราว่าอากาศบริสุทธิ์บริสุทธิ์แล้ว
วันนี้เชียงรายเองอำเภอเมืองก็หนักนะฮะ
เชียงใหม่อำเภอเมืองก็ยังหนักกันอยู่อันนี้คือเขาบอกว่า
วิกฤตควันพิษของภาคเหนือเนี่ยเกินมาตรฐานหลายจังหวัด
แล้วก็เตือนประชาชนว่าตอนนี้
ไฟป่าด้วยควันพิษด้วยฝุ่นพิษด้วย

ก็คืออย่างโทรไปหาแม่อย่างนี้ค่ะแม่แต่เมื่อ
ก่อนเนี่ยเราออกนอกบ้านถึงจะเจอควันใช่ไหมคะ

ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็รอฝนรอแบบรอเวลาผ่านไป
แต่ตอนนี้คืออย่างนายกที่ลงไปว่าภายในเจ็ดวันต้องดับให้ได้

แล้วการดับไฟป่านี่มันยากจะตาย

คุณไปอ่านข่าวหัวหินมาใช่ไหมล่ะคุณมั่นใจนะ แล้วมันติดนะ

ต่อไปรถกระบะเอออยากฉันอยากให้เธออ่านจังเลยคุณไอ้ม้า รถกระบะเธอปีนี้รถกระบะหน่อยมามามามา อีกแล้ว กี่ปี
แห่งชาติเนี่ยนะคะ ก็วันนี้เขามี

เพื่อการปฏิบัติการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม

และก็รักษาความปลอดภัยนะ

ก็มีวีดีโอคอลมาเลยฟลุ๊บเลยทันที

ไม่อ่านสิ ท่านผู้ชมฮะพลตำรวจเอกเฉลิม

เข้มงวดกวดขันในกรุงเทพให้มาก
โดยเฉพาะจุดที่มีนักท่องเที่ยวเนี่ย
เล่นสงการจำนวนเยอะมากเลย

ก็จะมีการตั้งศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้าคอยดูแล

สำหรับข้อห้ามที่รัฐบาล
แล้วก็สำนักตำรวจแห่งชาติ

ไม่ให้ใช้ปืนฉีดน้ำ
ที่มีแรงดันสูง

หรือดื่มสุราบนรถ

เยาวชนก็ต้องแต่งกายให้มิดชิด

ก็สามารถจะ เล่นได้ เล่นได้

อนุญาตสรุปสรุปปีนี้สองอย่าง

ปกติคิดถึงสงการจุดแลนด์มาร์คคือข้าวสาร

อย่างที่เรารู้เรากำลังจะมีงานพระราชพิธีงานใหญ่

เพราะว่าแขกบ้านแขกเมืองจะมากันเยอะมากเนี่ย
เพราะฉะนั้นปีนี้เป็นปีเดียวที่จะหยุด
เล่นน้ำที่ถนนเข้าสาร

สองคำถามที่ถามกันมาตลอดว่า
รถกระบะเล่นน้ำได้ไหม

ฉันก็โตมาจากชอบเล่นน้ำตามหลังรถกระบะ

แต่ถ้าคุณไปดิ้งแดงดรังบนรถกระบะ
คุณเอาน้ำแข็งมาเครื่องคน

ความเหมาะสมมันไม่ได้
คือเอาง่ายมีเบียร์หลังรถกระบะคุณก็ผิดนะฮะ

หรืออย่าเล่นอะไรอย่าคิดอย่ารุนแรง
แม่นับวันพัฒนาการมันยิ่งไปกันเยอะ

ห่างไปสามร้อยเมตรโดนศีรษะแทบหลุดคุณแม่

ถูกปืนฉีดน้ำแรงดันสูง

กระเทยเนี่ยแหละตัวแสบปืนฉีดยาใหญ่กว่ากันผู้ชายอีก

ฉันนึกว่ากะเทยจะไปออกรบกะเทยนี่แสบสุดเธอ
แม่ฉีดตรงปุ๊บปุ๊บปุ๊บรู้ดีกันมาก

กระเทยเนี่ยแหละตัวแบกปืนฉันเห็นมาเยอะแล้ว
กระเทยนี่ปืนใหญ่กว่าผู้ชายอีก
เพราะฉะนั้นเนี่ยปืนแรงดันสูง
บางทีถ้าสมมุติมันเกินเหตุมันเจ็บ

แต่โอเคอันนี้เห็นด้วยเพราะมันก็เกิดอันตรายได้เหมือนกัน

หรือว่าแถวที่เขาแบบให้เล่นกันคุณแม่มันก็เป็นอีกหนึ่งภานะที่พาเราเข้ามาได้ไง
ไม่งั้นให้เราโบกรถสามล้อมาโอ้คุณแม่เขามีงานตั้งแต่แปดโมงกว่าจะถึงในเมือง
รถติดอีกก็ห้าโมงเขาเลิกเล่นกันพอดี
ไปเล่นกันในวัดล่ะ
ในวัดก็อีกวันหนึ่งคุณแม่แต่นี่โอ้โหมันเป็นสงครามคุณแม่
ถ้าเราไปเจอผู้ชายอ๋อตานก๋วยสลากเหรอ
ไปงานการ ก็เจอแต่พระกับชีไปรถทำไมคะ
หลวงไหมเธอปีนี้มีแถวบ้านเธอไป มี
ไม่ก็เขาให้หนุ่มสาวเข้าวัดก่อเจดีไซน์เสร็จแล้วก็เล่นน้ำกัน
เหรอ เออสมัยก่อนเนี่ยก็ทำอย่างนี้ใช่

อะไรออกมาไปจนถึงถนนลนแคม

น้องผู้หญิงบางคนต้องใส่สั้นมากคุณแม่

แล้วก็ใส่เสื้อแบบว่าอาจจะแบบว่าห่ม
สบายหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ใช่เปล่า

ไปนั่งทำศัยกรรมช่วงวันหยุดมันจะเลิศมากเลย

เป็นเรื่องราวของคุณแม่โดยเฉพาะคุณแม่มือใหม่ ค่ะ
ที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ดีที่มาใช้กับลูกน้อย
นี่เลยฮะผลิตภัณฑ์สบู่เหลว
สบู่เหลวอาบสระเด็กที่ผิวแพ้ง่าย
หรือแพ้กูเต็นก็ยังใช้ได้นะ
เพราะว่าสูตรที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยเป็นสูตรที่อ่อนโยนสุดเลยฮะ
หลายคนสงสัยเขาว่าเอ๊ะกลูเตนเนี่ยที่กลูเตนคืออะไรนะคะ
กูเต็นก็คือส่วนผสมนะคะที่มาจากจมูกข้าวสาลีค่ะ

รวมทั้งอาหารที่ทำจากแป้งสาลีทุกชนิดนะคะ
โยนด้วยสารสกัดจากธรรมชาติค่ะ
ซึ่ง ไม่ทำให้แพ้แล้วก็เกิดการระคายเคืองผิวค่ะ
ที่สำคัญส่วนผสมที่มาจากธรรมชาตินี่แหละ

ช่วยคงความชุ่มชื้นของผิวได้มากที่สุดนะฮะ
และแน่นอนค่ะต้องปราศจากกลูเตนนะคะพาราเบนนะคะ
และที่สำคัญค่ะผมนุ่มลื่นด้วยคือได้ทั้งผิวทั้งผมค่ะคุณแม่
เอาง่ายอย่าใส่สารเคมีเยอะสำหรับเด็กน้อยเนี่ย
สำหรับใครที่สนใจอยากจะซื้อไปใช้กับลูกน้อยนะฮะ
หรือบางคนจะซื้อไปฝากญาติในช่วงเทศกาลสงการ
หรือไปเพื่อนฝูงเรากลับบ้านกันเนอะก็ไปซื้อฝาก
ที่สำคัญอย่างเพื่อนหนูเนี่ยเพิ่งคลอดลูกก็เอาไปฝาก
ราคาทุกคนแตะต้องได้ราคามนุษย์ทุกคนแตะต้องได้
แล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปหรือจะช็อปออนไลน์ที่ลาซาด้า

ก็ถ้าซื้อช่วงนี้เนี่ยนะคุณจะได้มีสิทธิ์พิเศษเลย
คือซื้อสองขวดแถมหนึ่งขวดไปเลย
โปรโมชั่นนี้นะคะตั้งแต่วันที่ตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ
ที่คุณได้ยินเสียงเรานี้นะคะไปจนถึงวันที่สี่เมษายนหกสองค่ะ
ไปจนถึงวันที่เก้าเมษายนนะฮะศกนี้ก็เลยทีเดียวล่ะค่ะ
ทุกสาขานะคะดีดี้พิสูจน์แล้วว่าดีค่ะ

ช่วงนี้เขามีการล้างป่าช้ารู้สึกที่ขอนแก่น
เขาล้างป่าช้าส่วนใหญ่ล้างป่าช้าเขาก็จะเจอนู่นเจอนี่
แต่เขาบอกว่าที่ขอนแก่นนี้เด็ดสุด
ไปเจอคุณยายวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีตอนเสียชีวิตนะฮะ

เราก็เคยไปทำเปิดรายการแรกเราก็เคยไปล้างป่าช้า

เขาบอกที่รวยมาทุกวันนี้สิ่งหนึ่งที่เขาเชื่ออย่างหนึ่งเลยนะ

เขาก็จะแบบว่าที่ไหนมีการล้างป่าช้างเนี่ย
ทั่วประเทศเนี่ยเขาก็จะไปเป็นเจ้าภาพการล้างป่าช้าอะไรอย่างนี้
เพราะเขาก็เชื่อว่าการล้างป่าช้าเหมือนไปปลดปล่อยให้เขาไปผุดไปเกิด

ไปล้างคือเพื่อแบบคือที่มันเต็มเหรอคะหรือว่าไงก็มันไม่มีที่ฝังแล้ว
ใช่หรือบางทีอาจจะใช้ที่ไปทำอะไรอะไรอย่างนี้
คือเมื่อก่อนศพมันก็จะเต็มไปหมดนะ
เขาก็เอามาเผาไงถูกเผาเสร็จแล้วเขาก็ล้างทิ้ง
ก็คือก็เอาศพไปฝังบางคนอย่างถ้าสมมุติคนรวยหน่อย

ต้องมีเงินกี่ล้านล่ะถูกป่ะต้องมีเงินเป็นล้าน
เมื่อก่อนที่วัดดอนนะเนาะเขาก็ล้างประจำทุกปี

ตายแล้วนางงามล้างป่าช้าเป็นยังไงคะ จริงๆไหม เป็นจริง เกณฑ์การตัดสินคืออะไรคะ เขาเขามีการประกวดนั่นแหละ ประกวดนางงามล้างป่าช้าจริง ๆก็ประกวดนางงาม เหรอ ตอนนี้เราเห็นจ้างที่ที่มาทำติดตามกัน
ล้างป่าช้ามาที่ชนบุรีเพิ่งเสร็จไปฉะเชิงเซาเดี๋ยวก็จะมีประมาณ
สักเดือนหน้าส่วนตอนนี้ที่ขอนแก่นนะฮะเขาจะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบสองมีนาคมเนี่ย
ไปจนถึงยี่สิบเก้าเมษายนเนี่ยก็คืออย่างที่แองจี้ถามเพราะอะไร
เมื่อนำศพที่ถูกฝังเนี่ยนำไปประกอบพิธีทางศาสนา
ซึ่งกิจกรรมการล้างป่าช้าเนี่ยจัดขึ้นที่สุสานมูลนิธิบ้านสะอาด
ตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะครับ
ซึ่งพิธีดังกล่าวเนี่ยนอกจากจะสร้างความฮือฮาเนี่ย
มากที่สุดคือเนี่ยเขาเก็บขึ้นมาอย่างนี้เลยพี่
อันไหนที่แบบว่าเป็นกุมารทองคือศพเด็กน้อยอย่างนี้
เขาจะเรียกว่ากุมารก็จะเก็บขึ้นมาอย่างนี้

แล้วทุกคนก็จะรอเหมือนไปรอไปผุดไปเกิดในระหว่างนี้
คือบางคนอาจเมื่อก่อนเราต้องยอมรับต่างจังหวัด
บางคนเขามีเงินสวดศพทุกคืนก็โอเคไปสิ
แต่ถ้าไม่มีเงินสวดศพทุกคืนก็คือฝังเลย

ได้มีส่วนบุญส่วนบุญก่อนส่งให้เขาไปเกิดนะครับ
แต่แน่นอนพิธีดังกล่าวเนี่ยนอกจากจะสร้างความมือหาหลังจากพบร่างเด็กทารก
หรือถ้าสมมุติเขาเรียกกันทั่วไปคือกุมาร จำนวนหกร่างก่อนหน้านี้แล้ว
ล่าสุดประชาชนที่ไปเข้าร่วมล้างป่าชาพบเจอศพของคุณแม่เล็ก
คุณแม่เล็กเนี่ยอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีนะฮะฝังไว้ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้า
ระยะเวลาการฝังเนี่ยห้าปี ห้าปี ฝังแล้วห้าปี
โดยที่ไม่ได้มีอะไรก็คือฝังปกติฝังในดินปกติอะเนาะ
ภายในปรากฏว่าสภาพศพเนี่ยแห้งปกติแต่ไม่มีคำว่าเน่าเปื่อยเลย
ซึ่งทางญาติก็อนุญาตที่เขาเรียกว่าถ้าสมมุติไปเจอเด็กผู้หญิงเนี่ย
เจอเจอเจอเจอศพผู้หญิงเขาจะเรียกว่านางฟ้า ทางญาติก็อนุญาตให้นำนางฟ้าเนี่ยนะ
มาตั้งไว้ในภายในสุสานสว่างขอนแก่นสามัคคีอุทิศนะ
เพื่อที่จะนำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
ทางประธานมูลนิธินะฮะเขาก็เล่าให้ฟังว่า
ทางมูลนิธิเนี่ยได้ขุดนำนางฟ้าขึ้นมาเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม

จะนำเอาเอานางฟ้ามาทำพิธีอุทิศสมบูรณสุขุศลต่อไปนี่ไง

คงจะดูว่าประมาณว่าไอ้หลุมหลุมเบอร์อะไร

เขาไม่เผาบางคนเขาไม่เผาไงบางคนเขาก็เก็บไว้

ก่อนที่จะไปเก็บไปเอาเขาออกมา
ก็คือจะต้องแบบไปขอทางญาติเขาก่อนเขามีญาตินะคะ
แต่จะลงไหมล่ะปีหน้าเนี่ย
ไปไหนคะปีนี้เดี๋ยวที่วัดดอนเขาไม่มีกฎอยู่คุณแม่
นี่มีเธอรู้ไหมที่วัดดอนเนี่ย

ตกกลางคืนเนี่ยนะเขามีแบบว่าเหมือนงานวัดเลย
มีการเล่นมีอะไรมีอะไรต่างนะ
แล้วก็มีวัดเหรอคุณแม่เออประกวดธิดา
งจี้เดี๋ยวก่อนเธอไปเอาไอ้เหรียญที่เขาจะโปรยโบสถ์โยน
คุณแม่ไม่ใช่ เป็นเทรนคุณแม่สังฆทาน บวชนาค อะไรสังฆทานทำไมหล่อนเอาสังฆทานมาทำเป็นต้มหูทำไม
คุณแม่มาตรงนี้เป็นฮิตมากคุณแม่ลองเดินแถวสำเพ็ง
เดินแถวข้างหลังจตุจงจตุจักรคุณแม่มีหมด
ต่างหูกับเขามันเข้ากันดีมาก
คุณแม่หนูหนูเข้าใจแล้วแหละเวลาคุณแม่มองกล้องกัน
แบบกลัวหน้าใหญ่ตัวใหญ่หนูเข้าใจแล้ววันนี้
เธอขอเงินเจ้านายไปทำเลเซอร์หนวดสิ
มันตัวใหญ่ เลยอุ้ยไม่มี ขอเงินเจ้านายไปทำเลเซอร์หนวดหน่อยสิ

น้องแองจี้เนี่ยเดี๋ยวเป็นสปอนเซอร์แบบว่าแบบดูแลให้ไม่เอา

หนังที่ฉันติดต่อให้หล่อนไปเล่นได้ร้อยกว่าล้านนะ

เขาไปเอาหนูไปในตัวอื่นอะไรหนูเล่นไม่ได้หรอก
ตอนนั้นหนังผีไงติดต่อแองจี้ไปเล่นได้ร้อยกว่าล้านแล้วเนี่ย
คุณแม่หนูก็ต้องถ้าไปเดี๋ยวนางเอกเขาก็เครื่องหนูอีก
ไปสวยสู้เขาอีก หนูนั่งอยู่ที่ข่าวใส่ไข่นี่แหละค่ะหนูขาพอแล้วค่ะ เอาเรามาดูเรื่องแผ่นดินไหวหน่อยนะคะ
แผ่นดินไหวที่ไต้หวันที่ไต้หวันนี้ก็ไม่ค่อยมีแผ่นดินไหว
ที่เหนือที่บ้านหนูลำปางแผ่นดินไหวทุกวันคุณแม่ สี่จุดสองบ้างสี่จุดสามกว่าสอง ตอนนี้เหรอ ไต้หวันมันอยู่ติดใกล้ๆญี่ปุ่นกับเกาหลีอะไรเงี้ย มันอยู่ฝั่งฝั่งอะไรเงี้ยไหม ก็อยู่ฝั่ง นี่ไงคะ เนี่ย ก็ห่างกัน ห่างไม่ได้ว่าใกล้
แต่ว่ามันแนวเส้นไงมันก็จะพาดผ่าน
มาเจอกันพอดีก็แค่ ห้าจุดสี่ เท่านั้นนะคะก็

ศุกร์นี้แล้วค่ะตามเวลาของท้องถิ่นนะที่ไต้หวัน
จุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวเนี่ยอยู่ห่างจากเกาซงเมืองท่าที่ใหญ่ที่สุดของไต้หวันเนี่ย
ทางภาคใต้ซึ่งก็มีประชากรเนี่ยนะคะกว่าหนึ่งล้านห้าแสนคนเนี่ยนะคะ
ไปทางตะวันออกเฉียงใต้ก็แค่ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้น แล้วก็ลึกลงไปนะจากผิวดินลงไปเนี่ย ห้า กิโลเมตร ค่ะ
อย่างไรก็ตามเบื้องต้นก็ยังไม่มีรายงานว่ามีผู้บาดเจ็บหรือว่ามีผู้เสีย หายจากแผ่นดินไหวอะไรเท่าไหร่
ก็ประมาณเช้า ก็ใช่แปดโมงมาก็คงแบบนอนแล้วก็ พวกเธอเคยพวกเธอเคยเกิดทันไหมอะ อะไรอะ
ในกรุงเทพเนี่ยแผ่นดินไหวแบบชัดเจนเกิดไม่ทันใช่ป่ะ
อันนั้นกระจอกมากอันนั้นคือกระจอกมาก ไม่ทันนะคุณแม่
ตอนสมัยฉันเอาแค่อยู่ปหกอะ
พี่ม้าตอนแค่ฉันอยู่ปหก
เธอรู้ไหม
มันห้าสิบกว่าปีนะ มันสัตว์
มันสั่นแบบว่าเราอยู่ในห้องเรียนเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เลยนะ
มันโยงแล้วตัวคนเป็นอย่างนี้เลยอะแต่เราเป็นเด็กอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วก็เฮ้ยอะไรอะแล้วมันโยงอย่างนี้เลยเราจำได้เลยนะ
แล้วเมื่อก่อนเนี่ยเป็นไฟนีออนอย่างนี้ใช่ไหมเป็นเป็นเป็นขาลงมา
แล้วก็เป็นไฟนีออนเนี่ยแล้วมันอย่างนี้เลยโยกไม่ไม่ใช่
โยกไงโยกอย่างนี้เลยโยกแบบโยกโยกแบบคือแบบชัดเจน
แบบว่าชัดเจนมากอยู่สักประมาณนานเหมือนกันนะ
น่าจะเป็นสิบนาทีอะโยงอย่างนี้เลยนะโยงอย่างนี้
นี่โต๊ะเก้าอี้เนี่ยเลื่อนอย่างนี้เลยอืดอืดอย่างนี้เลย
โอ้โหอันนั้นชัดมากแล้วก็หายไปเลยนะ ทุกวันเลื่อนแบบนี้ไหมคะ
ที่ที่คอนโดหลังหลังเซ็นทรัลชิลมค่ะ
โอ้ถ้าเลื่อนอย่างนี้ก็หล่นลงมาแล้วล่ะแก
ไม่แต่เขาบอกว่าจริงแล้วที่ภาคเหนือตอนนี้ก็ยังมีแผ่นดินไหวกันอยู่ใช่ไหม
มีเอาลนลนเอา เอา
สี่มันอยู่ที่สี่ลิกเตอร์ ประมาณสามกว่าบ้าง สองจุดแปด บ้าง

ข่าวนี้หนูก็แอบถามมาตอนเช้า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

ว่าคุณเนี่ยเป็นนางฟ้าเลยนะหลังจากที่มีข่าวว่าเรื่องรีเทิร์นจริง

ขอบคุณพี่อ๋อแล้วก็ครอบครัวที่รักเราในฐานะน้องสาว
รวมถึงดูแลแล้วก็ให้เกียรติให้ความห่วงใยมาโดยตลอด
อีกทั้งยังดูแลแล้วก็เป็นห่วงน้องปีใหม่ด้วย
ซึ่งไม่ใช่ตัวพี่อ๋อคนเดียวนะคะแต่เป็นครอบครัวเขาด้วย

พอหลังจากข่าวออกมาแบบนี้ยิ่งมีคนจับตาม
ว่ามีโอกาส return ไหมก็บอกว่าไม่มีร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะนะคะณ
วันนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดแล้วสำหรับการเป็นพี่น้องกัน
อีกอย่างมันก็เป็นเรื่องที่จบไปนานมากแล้ว
ก็อยากให้จะแอบไปแซวเขาด้วยว่าแอปไม่ใช่นางฟ้านะ
เพราะนางฟ้าตัวจริงก็ต้องเป็นคนที่อยู่กับเขาได้
เพราะสุดท้ายแล้วตอนนี้เราสองคนก็มีความสุขในสถานะแบบพี่น้อง

ต้องยอมรับว่าแอปทักษะออนนี้โอ้โหตั้งแต่ปีก่อนจนถึงปีนี้
เรื่องราวแอปกับแพทย์นี่แชร์ข่าวสาวสตอง
เหมาะกับรายการแชร์ข่าวสาวสตองจริงเนาะ
ตลอดตัวเอง เนาะคือไม่ต้องไป
แต่ถามพี่แอฟว่าคือหนูก็ตอนแรกกับหนูก็อะก็ถาม
พี่แอฟแบบว่าข่าวนี้เดี๋ยวลองอธิบายให้ฟังหน่อยสิ

บอกว่าไม่มีอะไรมันเป็นบทสัมภาษณ์เก่าแล้ว
ที่พี่อ๋อเคยคุยแล้วก็เหมือนพอมีคนมาแชร์มาอะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็นข่าวใหม่มาอีกรอบนึงซึ่งเขาบอกไม่มีอะไร
ก็ถามว่าก็ไม่ได้ไม่ ไม่ได้เกลียดอะไร กันไงคุณ แม่ น่า เบื่อเนาะ อืม เขาบอกว่าจริงๆแล้วตอนนี้แอปเนี่ยก็ไม่ได้มองเลยสำหรับความรักเนี่ยเนาะสำหรับชีวิตแอปตอนนี้เขาบอกว่าอยู่กับ ลูกเขาบอกว่าเฉพาะกับงานเนี่ยขนาดละครเสนอม โอ้เขา น้องปีโอ้ย
ให้นางพี่เชื่อไหมเชื่อว่าทุกช่องไม่มีช่องไหนไม่เสนอละครให้นางอะ
นางยังไม่รับเลยนางยังไม่รับนะ

คือเยอะมากคุณแม่มันตั้งไว้ตั้งเลยนะส่งมาให้อ่านอะ
ตอนนี้เขาบอกลูกเขามาเป็นอันดับหนึ่ง

ก็อาจจะหันกลับไปทำงานมากขึ้น
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเวลาที่แอปจะไปให้เขาจะลดลงนะ
แต่แอปก็ยืนยันว่าแอปสามารถจัดสรรเวลาให้ลูกได้อย่างแน่นอน

ยังไงชีวิตแอปก็แบ่งออกเป็นสองเรื่องอยู่แล้ว

ไม่หนูก็เอ๊ะคุณแม่คุณแม่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อะไร
มีไลน์มาชมว่าคุณม้าสวยหน้าเด็กจังเลย

จือปากอีกงงงงบางทีเอ้าอ่านข่าวค่ะ เชิญค่ะ ดิว เอาข่าวใครคะข่าวดิวไหม แฟนเขาได้เป็นสส ดิวคุณแม่

ถามจริงทำไมไวขนาดนั้นน่ะ งั้นไม่ อ่านได้ไหมเพราะว่าเพราะว่าอันนี้เนี่ย เขาไม่ ไว
ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเขายังให้สัมภาษณ์เหมือนยังเป็นแฟนกันอยู่เลย
ยังไม่ชัดเจนเขาอาจจะแบบเหมือนคุณแม่มด
ก็ไม่เคยบอกว่าใครเป็นแฟนแล้วก็ไม่เคยบอกว่าเลิกกับแฟน
แกเรียกเขาแม่มดนี่น่ากลัวเนอะ

คุณแม่ว่าเขาคุณแม่ก็ยังไม่เคยรับดรว่าเป็นแฟนเลย

ไม่มีแล้วก็ไม่มีอะไรเลยไม่ได้มีเลยไม่มีอะไรเลย
งั้นต้องเรียกสถานะเขาก็ไม่อยากไม่มีใครบอก

คุณแม่มาคะช่วงนี้กับแฟนยังไงบ้างคะ

อะนี่ก็เลยจับจับตามองนะ

เราก็เลยอยากจะไปถามน้องดิวว่าเป็นยังไงมั่งอะ
ได้แสดงความยินดีเข้าไปหรือยัง

ต้นอะแล้วนี้เนี่ยพอได้เป็นสสไม่กลัวชีวิตมันจะเปลี่ยนแปลงไปเหรอ ก็ตอนที่
ค่ะเพราะว่าก็รู้จักกันก็ต้องที่เขาเป็นสอสออยู่แล้วด้วยค่ะจริงแล้วก็ชอบชีวิตแบบนี้อยู่แล้ว
คำถามนี้เตรียมเป็นว่าที่คุณนายเลยไหมครับ เออยังค่ะ ยัง แต่จริงน่าจะเป็นได้นะคุณแม่เนาะ น้องดิวเนี่ย ใช่ ก็เห็นก็บอกว่าเลิกแล้วแล้วจะเป็น
ตัดขาดกันหรอคุณแม่ เขาก็เป็นเพื่อนกันนั่นแหละ ถามสิคะ
มีคุยกันว่าความสัมพันธ์เรากับไผ่จะเป็นยังไงต่อกันไปไหมคะ

มันคงต้องหมดทุกอย่างไปก่อนนะคะ
ก็คือแค่คอยมาว่ากันแล้วกันนะคะ
ว่าความสัมพันธ์ของเราจะเป็นยังไง แดะเนาะ เขาก็

คือต่างคนต่างก็อยู่ในชีวิตของกันและกันอยู่แล้วค่ะ อืม

อะไรก็ไม่รู้อะตกลงกันยังไงอะ

ถูกโอ้เอาใจดิวจะตาย เขาเขา

เพิ่งย้ายพักจากเพื่อไทยไปพลังประชารัฐ
เนาะก็ตรงนี้ อืม แองจี้ ทำงานหนักมาก
พ่อฉันไม่เคยอยู่เพื่อไทย

คุณแม่นะ นี่ล่าสุดคือ ถามว่าตอนเนี้ยถามว่า เออก็ดีนี่ พอเพียง ทำไมแต่
งหญิงอะคุณแม่ก็ต้องนี่ไงตามใจเมียไงคะ

จนลีนไปหมดทั้งตัวเหมือนตัวเท่าอีโตโน่อะ ใช่ เนี่ยพออ่าตอนกลางคืนเนี่ยพวกเซเลบดาราต่างๆเนี่ย จริง
จะมาทำการกิจการค้าขายกันตอนกลางคืนคุณแม่
ก็จะมาเต้นบ้างวันนี้ใครเลิกสามทุ่มสี่ทุ่มก็มาเต้นนะ

คนก็มา ซี เอฟ ไงคุณแม่ซื้อโอ้สวยจังเลย
แต่พอเอาให้ผัวมาใส่ชุดนี้คุณแม่ก็ผู้หญิงก็มาดูไง
ก็คือนางขายกันตัวละร้อยหนึ่งตัวละร้อยยี่สิบบาท

มันจะต้องหาจุดเด่น คุณแม่มีเยอะมากคุณแม่ก็ตอนคือคุณแม่ก็เต้นไง
ฉันเอาไปขายที่กองถ่ายขายหมดแล้ว

ตอนกลางคืนบางคนเขาก็ไม่อยากขายหรอกคุณแม่คือแต่อยากแบบมีพื้นที่ไง

ใช่คุณแม่ก็เต้นก็ใส่ชุดตัวนั้นหนูเห็นชุดแบรนด์ของแม่หลายตัวแบบ

ฉันไม่เคยทำไลฟ์ทำอะไรอย่างนี้เลยนะในชีวิตนี้

ชุดตอนที่คุณแม่ใส่ชุดว่ายน้ำเมื่อก่อนยังอยู่เต็มปั๊มน้ำมันเลย

กระดาษมันไม่เรียบอะคุณแม่เป็นรอยน้ำรอยอะไรเต็มไปหมด
โอ้ยยังมีบางคนบอกขอบคุณมากนะที่ให้ผมมีความ
สุด ว้าย จริงเหรอ เคยนั่งนั่งนั่งกินอาหารอยู่ในร้านอาหาร
คนนี้อีกคนแม่เบรกหน้าชุดแบรนด์เนม เดี๋ยวนี้ เออเดี๋ยวนี้ซื้อเสื้อผ้าสู้ อ๋อแน่นอนสิเขารูปร่างดีแล้ว
ตายเนาะเป็นอันนี้เป็นคุณนายจริง ๆ แล้วยายตั๊กเนี่ยยายตั๊กเนี่ยเป็นคุณนายจริง ๆ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูช่วงนี้แบบ

เล่าให้ฟัง เหรอนางออกกำลังกายเยอะเหรอ ฮะอ้าว เบะปากเขาอีกแล้ว ไม่ได้เบะปากไอ้บ้าปากตุยมัน เอาปากตุยเนาะ คือ ปากตุย
สามีเขาปั้นปั้นรูปคุณไอ้ตั๊กป่ะ เห็นค่ะ ที่เล่นเรื่องอะไรนะเธอ ที่เป็น
ลูกน่ารักขึ้นเลย หน้าเป็นตั๊กอะมันก็เลยคม ใช่ยังเล่นรถไฟอยู่ไหม ลูกน่ารักมากหน้าเหมือนตั๊ก ฉลาดแล้วฉลาดแล้วฉลาด อากาศดีมาก เนาะแล้วก็ที่แปลกใจคือทริปเนี้ยคุณตั๊ก สะสมเยอะคุณเดินคุณ
ไม่แต่งตัวเซ็กซี่เลยคือแต่งตัวแบบเป๊ะหมด ทำไม
ก็หนาวขนาดนั้นจะเซ็กได้ไงวะ
อากาศมันหนาวมันจะไปเซ็กซี่อะไรเราจะบ้า

นี่นางปิดก็ต้องใส่เสื้อคอเต่าเหรอมั้ง
แต่เซ็กซี่ก็แม่คุณแม่เนาะ

อืมแล้วก็บอกว่าเขาก็บอกรักเราไม่เก่าเลย

แล้วก็มีแฮชแท็กคุณบุญชัยบอกให้แต่งอ๋อ
คุณบุญชัยบอกให้แต่งตัวเรียบร้อย
แล้วก็ทุกวันก็แต่งตัวเรียบร้อยมากแล้ว

คือเขาบอกสามีเขาน่ะเป็นคนที่บอกเขาบอกให้แต่งตัวอย่างนี้

อีกหน่อยก็ต้องคุมถึงใบหน้าแล้วล่ะมั้ง

อันนั้นฉันใส่ได้ถ้าทางจะหลวม

นางบอกไปเอาพี่อยากได้ตัวไหนไปเอาที่บ้านหนูเลยมันบอก

สรุปฉันต้องไปบ้านตั๊กบงกฎไปขนแบรนด์เนมนางใช่ไหม
ใช่ เออ thank you นะ I โอเคเดี๋ยวนางกลับมาเดี๋ยวจะไปขนแบรนด์เนมนางมาฮะ
เป็นลูกของปีเตอร์คอปใช่ไหมคะ

นี้ค่ะ คุณแม่ค่ะถ่ายรูปหนูไว้เยอะๆนะคะ บอกคนที่บ้านด้วยนะมาดูหนูด้วยนะคะ มีลีลา

ปิดรายการ ลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ